เราดูเรื่องราวดีที่อยากจะบอกต่อกันหน่อยนะครับ
ผู้ประกอบการค้ารถยนต์และบริษัทลิสซิ่ง
ยอมรับสัญญาเช่าซื้อฉบับใหม่
ที่จะเริ่มต้นใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้แล้วนะครับ
ส่งผลกระทบกับยอดขายและต้นทุนในการดำเนินงาน
เพราะว่าผู้บริโภคนั้นได้เลื่อนการซื้อรถออกไป
เพื่อให้ได้รับการคุ้มครองเพิ่มเติมนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์กันนะครับ
หากผ่อน สี่ ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ
จะต้องผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าสิบสี่ บาท
ถ้าลูกค้าซื้อรถตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป
จะได้ใช้สัญญาเช่าซื้อฉบับใหม่

ให้กับผู้บริโภคเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ค่ะ

ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะคะ
แต่กำหนดให้ผู้เช่าซื้อหรือสถาบันการเงิน
จะต้องระบุอัตราดอกเบี้ยให้ชัดเจน
ทั้งแบบคงที่และแบบลดต้นลดดอก
จากนั้นจะต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบถึงรายละเอียดอย่างชัดเจนค่ะ
คำนวณอัตราดอกเบี้ยของสัญญาเช่าซื้อฉบับใหม่
ที่ออกโดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
หรือสคบไม่มีความแตกต่างจากของเก่า
โดยสรุปแล้วมีภาระดอกเบี้ยเท่ากัน
เพียงแต่สัญญาเช่าซื้อฉบับใหม่
จะมีการคุ้มครองหลายด้านเพิ่มเติม
อย่างเช่นการปรับลดอัตราเบี้ยปรับ
ไม่ให้เกินร้อยละสิบห้าจากเดิมอยู่ที่ร้อยละสิบเจ็ด
บริษัทเช่าซื้อต้องทำตารางแสดงค่างวด
แยกเงินต้นดอกเบี้ยค่างวดเช่าซื้อให้ชัดเจน
ซึ่งประกาศเดิมไม่ได้บังคับว่าต้องมี
รวมไปถึงให้ส่วนลดดอกเบี้ยเช่าซื้อร้อยละห้าสิบ
หากชำระเงินกู้ทั้งหมดในคราวเดียว

แต่ไม่ได้กำหนดชัดเจนค่ะ
ผู้บริโภคที่กำลังตัดสินใจซื้อรถบอกว่า
สัญญาเช่าซื้อฉบับใหม่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อรถ
เพราะอยากได้สิทธิประโยชน์ต่างๆที่ฉบับเก่าไม่มี

เพราะตอนนี้ก็รอสัญญาฉบับใหม่อยู่นี่
ครับที่จะตัดสินใจซื้อรถ
รองประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยยอมรับว่า
ได้รับผลกระทบบ้างเล็กน้อยจากสัญญาเช่าซื้อฉบับใหม่
ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากค่าปรับที่ลดลงแต่ไม่มาก
รวมถึงต้นทุนที่สูงขึ้นด้านเอกสาร
ที่ต้องแจกแจงให้กับผู้เช่าซื้อและผู้ค้ำประกันรับทราบ
ซึ่งสมาคมได้เตรียมการรับมือไว้แล้ว
ผลกระทบตรงนี้ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
เพราะว่าธุรกิจเช่าซื้อเวลาเราคิดค่าปรับตรงนี้
เราคิดบนค่างวดที่ไม่ได้จ่าย

แต่ขาผู้ให้บริการทางเงินถือว่ามีผลกระทบนะครับ
เพราะว่าเรามีลูกค้าลูกหนี้หลายราย
พอรวมกันทั้งหมดเลยมันก็เป็นจำนวนเยอะอยู่
ขณะที่รองนายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว
มองว่าสัญญาฉบับเก่ายังไม่มีมาตรฐาน
เพราะเต็นต์รถบางที่ยังเอาเปรียบผู้บริโภค
เช่นเต็นต์รถจัดไฟแนนซ์เองไม่ส่งสถาบันการเงิน
แต่เมื่อสคบบังคับใช้สัญญาเช่าซื้อฉบับใหม่

ที่ผู้ประกอบการจะได้ใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน